ก็ต้องรีบเยียวยาก็ต้องมาแล้วมา แบบทันใจเลย อ่าใช่
วันนี้การประชุมคอรมอนะคะออกมาแล้วนะคะ
เกี่ยวกับเรื่องของโครงการเยียวยาต่างที่เรามีไปแล้วตั้งแต่ปีที่แล้ว
ค่ะอ่าเราชนะคนละครึ่งค่ะ
มสามสาม เรารักกัน เรารักกันหลายคนใช้หมดไปแล้ว
หมดแล้วค่ะ ที่คำว่าหมดแล้วนี่คือคุณ หมดใช้หมดแล้วค่ะ
หลายคนหมดแล้วรัฐบาลบอกเดี๋ยวได้ไปต่อ
ผลการประชุมคณะรัฐมนตรีวันนี้นะคะมีมติเห็นชอบมาตรการเยียวยา
ผู้ที่ได้รับผลกระทบจากโควิดสิบเก้าเอาเริ่มแรกเลย
คนละครึ่งเฟสสามคนละสามพันบาทนะคะ
คาดว่าคนที่จะได้รับมีอยู่จำนวน สามสิบเอ็ด ล้านคน
วงเงิน เก้าหมื่นสามพัน ล้านบาทนะคะส่วนระยะเวลาที่จะได้รับ
เป็นช่วงหลังกลางปีไปแล้วก็คือกรกฎาคมถึงธันวาคมค่ะ
โครงการถัดไปเราชนะเพิ่มเงินสัปดาห์ละ หนึ่งพัน บาท
ให้ไปอีกสองสัปดาห์รวมเป็นเงิน สองพัน บาท
จำนวน สามสิบสองจุดเก้า ล้านบาท กรอบวงเงิน หกจุดเจ็ด หมื่นล้านบาท
สิ้นสุดการใช้นะคะ สามสิบ มิถุนายนนี้
นอกจากนี้ค่ะผู้ประกันตนมสามสามนะคะ
เพิ่มวงเงินเหมือนกันนะคะก็คือสัปดาห์ละ หนึ่งพัน บาท
เป็นเวลาสองสัปดาห์ก็คือจะได้แต่ละคนจะได้เพิ่มขึ้นนะคะ
คนละ สองพัน บาทรวมถึงเรารักกันสองโครงการนี้จะลักษณะคล้ายๆกันนะคะ
เพราะฉะนั้นรอบนี้ก็จะจ่ายคล้ายกันอีกสิ้นสุด สามสิบ มิถุนายนค่ะ
ส่วนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเฟสสามประชาชน สิบสามจุดหกห้า ล้านคนค่ะ
รวมถึงผู้ที่ต้องการความช่วยเหลือกรณีพิเศษ สองจุดห้า ล้านคน
เพิ่มวงเงินให้เดือนละสองร้อยบาทให้อีกหกเดือนกรกฎาคมถึงธันวาคมปีนี้
รวมเป็นเงินทั้งหมดหนึ่งพันสองร้อยบาทนะคะยังไม่พอค่ะ
สำหรับคนที่มีเงินจับจ่ายใช้สอยคุณก็จะได้รับการเยียวยาเช่นเดียวกัน
โครงการนี้เป็นโครงการใหม่ชื่อว่ายิ่งใช้ยิ่งได้
แต่ว่าไม่เกิน เจ็ดพัน บาทต่อคนก็คือช่วงกรกฎาคมถึงกันยายนนี้นะคะ
พอได้แล้วเอาไปจับจ่ายซื้อของซื้อสินค้าค่าอาหารเครื่องดื่ม
ค่าบริการต่างต่างนะคะ นอกจากนี้นะคะถัดไปเป็นโครงการถัดไป
ยิ่งได้ยิ่งใช้นะคะแต่ว่าเป็นเฟสสองก็คือห้าพันบาทต่อคน
สิงหาคมถึงธันวาคมคาดว่าประชาชนจะเข้าร่วมโครงการเยอะค่ะ
โครงการนี้เพราะว่าใช้ง่าย สามสิบเอ็ด ล้านคนค่ะ